ท่านผู้ชมครับหลังจากที่บิ๊กโจ๊กแล้วก็ตำรวจแปดนาย
คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกหมายค้นใช่ไหม

เขาก็ตั้งทนายเลยคือทนายอนัญชัยเพื่อจะสู้คดีนะครับ
แล้วก็จะฟ้องกลับด้วยก็ยื่นฟ้องไปแล้วด้วยแหละ
ใช่ค่ะ ไปยื่นกับศาลนะฮะเรื่องหมายค้นหมายจับที่ไม่ชอบ
คือชุดจับกลุ่มเนี่ยก็อยู่ภายใต้ท่านพลโทไตรรงผิวพันธ์นะครับ
ตำแหน่งท่านคือผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี

แต่ว่าท่านจะดูแล ชุดปราบรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ก็เป็นชุดที่นี่แหละไล่เรื่องพนันออนไลน์มาตั้งแต่ ลำพูนวอริเออร์
ถึงเนี่ยฮะ ตำรวจแปดนาย ตรง นี้นะครับ เรื่องนี้ พอ ทางฝั่ง ของ บิ๊กโจ๊กกับตำรวจแปดนายเขา ไปร้องศาลเขาไป สู้กลับตรงนี้ เนี่ยนะฮะ จะฟ้อง กลับด้วย เนี่ยนะครับ ฐานผิด มาตรา เรื่องหนึ่งห้าเจ็ดหรือว่าการขอหมายโดยไม่ชอบนะครับ เรื่อง อื่นๆนะครับตามที่ฝ่ายสืบสวนเขามีข้อมูลนะครับส่งมาให้พนักงานสอบสวนถ้าพนักงานสอบสวนเห็นว่า ควรจะต้อง สอบสวนเข้าสำนวนการสอบสวนไว้นะครับเพื่อทราบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้ท่านก็จะออก หมายเรียก พยาน
พลตรีไตรรงค์นะครับ บอกว่าก็เป็นสิ่งที่ผู้ต้องหาสามารถทำได้
ไม่ได้รู้สึกกังวลเพราะทุกอย่างยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มทำตามกฎหมาย
ที่สำคัญคดีพนันออนไลน์ ไม่ได้เพิ่งมาทำคดีนี้แต่ทำแล้วก็ขยายผลมาค่อนข้างนานแล้ว
ทีนี้การออกหมายจับตำรวจแปดนายทำไมไม่ใส่ยศนำหน้า
แล้วไม่ได้ระบุอาชีพรับจ้างเนี่ยสารท่านก็อาจจะมองว่าเขาก็อยู่เป็นหลักแหล่ง
อะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะเรื่องนี้นะครับทางพลโทไทยลงนะครับ
บอกว่าก็ถือว่าเป็นการป้องกันเกียรติยศศักดิ์ศรีความเป็นตำรวจ
เพราะหากตำรวจทำผิดเนี่ยตำรวจก็สามารถจับตำรวจด้วยกันเองได้
แต่ถ้าบางเรื่องมันไม่ใช่ความผิดที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่
ตำแหน่งทางราชการเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
มันต้องพิจารณาเป็นเคสว่าจะใช้ชื่อแบบไหนขอหมายแบบไหนอะไรยังไง ค่ะ เรื่องการฟ้องกลับหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนนะครับเป็นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเจอได้นะครับงั้นเราก็ต้องมั่นใจในกระบวนการ
นะครับว่าเรารอบครอบนะครับแล้วก็เป็น
ส่วนประเด็นที่ ว่าจะมีการ ขยายผลต่อ แล้วก็จะไปถึงของกลุ่มนักข่าวที่รับเงินจากเครือข่ายพนันออนไลน์ เรื่องการฟ้องกลับสี่ห้า เจ็ดเนี่ย
พลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่า ขอจัดกลุ่มนี้ให้อยู่ในกลุ่มพลเรือนก็แล้วกัน
บางรายที่เจ้าหน้าที่มีข้อมูลว่าเป็นสื่อมวลชนหรือว่านักข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ต้องไปแยกกับเรื่องที่มีการให้เงินส่วนตัว อันนี้ก็ไม่ต้องเรียกมาสอบถามมันไม่เกี่ยวกัน
คงจะหมายถึงที่บิ๊กโจ๊กบอกเป็นเงินส่วนตัวที่ให้กันเองอะไรพวกนี้นะฮะ
เพราะกลุ่มที่จะเรียกมาเนี่ยเป็นกลุ่มนักข่าวกลุ่มสื่อมวลชน
ที่ได้เงินจากเส้นทางการเงินที่มาจากบัญชีม้าแล้วเข้าบัญชีสื่อมวลชนโดยตรง
ก็คงจะต้องพิจารณาออกหมายเรียกท่านมาสอบเพื่อเป็นพยานก่อนในเรื่องทั้งหมดที่พูดนี่คือปรากฏเป็นบัญชีม้านะครับ เพราะบัญชีม้าเนี่ยหนึ่งเป็นบัญชีที่ผิดกฎหมาย แล้วบัญชีม้านี้เป็นบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ ซึ่งเป็นความผิดมูลฐานของเรื่องฟอกเงินนะครับงั้นเส้นเงินถึงท่านเนี่ย ท่านก็อยู่ในข่าย
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจแปดนายนะครับ พลโทไทยลงบอกว่าเบื้องต้นก็
ให้การที่ไม่เป็นประโยชน์กับพนักงานสอบสวนและปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา
โดยย้ำว่าหากกลุ่มผู้ต้องหากระทำอะไรที่เข้าข่ายยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน
ก็จะพิจารณาจากพฤติการและเจตนาของการกระทำ
หากเป็นการชี้นำและทำให้พยานหลักฐานในคดีกระทบ
ก็ต้องใช้ดุลพินิษฐ์ในการเพิกถอนการให้ประกันตัว
วันนี้มีเฟซบุ๊กของดรฮิมาลัยผิวพันธ์หรือว่าเสหินะฮะ
นะที่ไหว้พระในห้องพระที่บ้าน พร้อมกับข้อความยาว
มากราบแม่ที่บ้านเฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งถ้างานเยอะจะให้
พาแม่ไปที่ทำงาน ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาสังเกตเห็นน้องชายมาที่บ้านบ่อยผิดปกติ
ถามเด็กที่บ้านถึงทราบว่าประมาณสองสามอาทิตย์มาบ่อยมาก
เชื่อว่าน้องชายน่าจะมีเรื่องไม่สบายใจ
จนวันจันทร์สิบแปดกันยายนหกหก เข้ามาที่บ้านแล้วเจอน้องก็เลยถาม
ว่าพอมีเวลาคุยกันไหมน้องชายบอกมีสามสิบนาที
แต่สังเกตเห็นน้องชายมีสีหน้าเคร่งเครียดเหมือนมีเรื่องหนักใจ
อยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่า พี่ออส อัดคิดถึงพ่อ คงเรียกชื่อเล่นกัน
ซึ่งคุณพ่อจะเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิด
คุณพ่อเนี่ยเป็นพระถึงขนาดเป็นคนทำให้พลโทไตรรงเลือกเรียนตำรวจ
จากประโยคที่ว่าเป็นตำรวจทำบุญได้ทุกวันแค่ทำตามหน้าที่ก็ได้บุญแล้ว
เพราะคนที่มาหาตำรวจคือคนเดือดร้อนเขาจึงหวังมาพึ่งตำรวจ
เสหิบอกว่าวันที่เรียนจบรับกระบี่คุณพ่อก็สอน
บอกว่าการประสบความสำเร็จในการรับราชการนั้นไม่ได้วัดที่ว่าจะมียศอะไร
ตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหนแต่ให้ดูว่าวันที่ลูกเกษียณอายุราชการ
แล้วกลับมามองมองกลับมาว่าเราเนี่ยได้ทำอะไรให้กับสังคมและประเทศชาติบ้าง
ความสำเร็จของเราเนี่ยวัดกันที่ตรงนั้นสักพักใหญ่น้องชายก็บอกว่า
พี่ออสอัดมาได้ถึงวันนี้ก็มาได้ไกลมากแล้วมีเรื่องต้องตัดสินใจบางอย่าง
ค่อนข้างกังวล แต่จะยึดถือคำพูดของพ่อที่สอนเอาไว้
ก็เลยบอกไปว่าถ้าไม่สบายใจให้กราบให้มากราบพระกราบแม่บ่อย
เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้แล้ววันนี้ต้นอาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่กำลังทำคดีใหญ่ณขณะนี้อยู่นะครับ